สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สมุทรสาครมีหญิงสาวชาวพม่าวัยยี่สิบแปดปี
กำลังขี่จักรยานยนต์ไปทำงานที่โรงงานนะครับ
ระหว่างทางรถเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนต่อหม้อเสาไฟฟ้าอย่างจัง
แล้วก็ตกลงไปในร่องระบายน้ำข้างทางเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักตกร่องน้ำ
ภายในซอยนิคมหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งอยู่ด้านหลังสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร
พบศพนางสาววินอายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวพม่าพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำ
สภาพศพข้อมือด้านซ้ายหักและมีบาดแผลที่ศีรษะ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีแดงดำสภาพล้อด้านหน้าพังยับเยิน
ซึ่งขณะเกิดเหตุไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์แต่จากการตรวจสอบพบร่องรอยของรถจักรยานยนต์
ชนกับต่อหม้อเสาไฟฟ้าก่อนที่รถจะตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง
คาดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็วจึงเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าจนเสียชีวิต
และมีรถกระบะบรรทุกของจอดอยู่ในสภาพด้านหน้ามีร่องรอยถูกชน
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายวิจิตแก้วกิ่งอายุห้าสิบห้าปี
ขับรถกระบะมากับภรรยามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองหนองคาย

ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าอย่างกระทันหัน

คนขับขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นตกลงมากระแทกกับพื้นถนน

ชนกับรถจักรยานยนต์ตรงสี่แยกไฟแดงทุ่งมนต์
ที่เกิดเหตุพบคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บนั่งอยู่กลางถนน
กู้ภัยและพลเมืองดีช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนชายอายุ แปดสิบ ปีคนขับรถเก๋งทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากตัวเมืองแต่ขณะขับรถผ่านแยกทุ่งมนต์
สัญญาณไฟจราจรขึ้นเป็นสีเหลืองส่วนรถจักรยานยนต์กำลังจะได้รับสัญญาณไฟเขียว
ซึ่งตนเองกับคู่กรณีไม่ได้ชะลอรถทำให้พุ่งชนจนมีผู้บาดเจ็บ
ปิดท้ายที่จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อบรรทุกลังใส่ไก่มาเต็มคัน
เสียหลักตกข้างทางถนนสายตากแม่สอดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบแปด
ใกล้กับเนินพิษวงศ์ในพื้นที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอด
ทำให้รถบรรทุกพลิกตะแคงและรังใส่ไก่ตกกระจัดกระจาย
คนงานต้องช่วยกันขนถ่ายใส่รถกระบะซึ่งพบว่ามีไก่ตายจำนวนมาก
เพราะรังถูกทับจนบี้แบนบางตัวหนีเข้าป่าข้างทาง
นายสิทธิพรแช่มชื่นอายุ ยี่สิบสาม ปีคนขับรถบรรทุกคันเกิดเหตุระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถไปรับไก่ สองพัน ตัว มาจากฟาร์มทางภาคกลาง
เพื่อจะนำไปส่งที่ชายแดนริมแม่เมยข้ามไปขายในฝั่งพม่า
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกหนักประกอบกับเป็นทางโค้ง
รถจึงเสียหลักหมุนแล้วตกลงข้างทางโชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น